เออทะลุไปได้ยังไงไม่รู้เข้ามาจากไหนคุณผู้ชม
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองครึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพได้เลย
รถคันนี้พุ่งเข้ามาในร้านร้านนี้คุณผู้ชมนะฮะ

เหมือนกับร้านเหมือนกับคือเขาบอกมาว่าเป็นเหมือนร้านขายข้าวสาร
แต่เราดูสภาพของร้านแล้วมันคล้ายมีรถเยอะแยะเนอะ
ข้างในเหมือนเป็นอู่ซ่อมรถแต่ด้านหน้าอาจจะเปิดเป็นร้านขายข้าวสารเนอะ
มันก็พุ่งเข้าไปนะฮะนี่ครับ
พุ่งทะลุผนังเข้าไปเลยชนข้าวของกระจัดกระจาย

เป็นร้านขายอะไหล่รถยนต์ต่างนานาและด้านหน้าเป็นร้านขายของด้วย
แล้วก็เป็นร้านขายข้าวสารด้านในอีกฝั่งหนึ่งเป็นที่ซ่อมรถเนอะ

ตำรวจสภเมืองกระบีเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเอาอลูมิเนียมกั้นนะเนอะ
ไม่ได้เป็นปูนนะครับ
ที่เกิดเหตุก็ไปเจอเนี่ยฮะรถเบนท์คันนี้ฮะ
โอ้โหพังเสียหายทะลุเข้าไปในร้าน
ผู้ขับขี่คือเข้ามากันชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
หลังเกิดเหตุลงมาจากรถแล้วถามว่าทำยังไงต่อ

หนีออกจากพื้นที่ไปอ้าวแล้วทำไมไม่อยู่ก่อนนะ
ตรวจสอบเบื้องต้นผู้ครอบครองรถชื่อว่า
นายเอกพงศ์ไตรบุญอายุสามสิบสองปี
ตำรวจเดี๋ยวจะตามหาก่อนนะฮะว่าผู้ครอบครองรถกับคนที่ขับในคืน
มันเกิดเหตุคนเดียวกันหรือเปล่าแล้วที่เขาหนีเนี่ย
เมาหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ฟังเสียงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่ากันหน่อย ตอนที่ว่ายืนแล่เขาพออันหน้าไปทางนู้นเขาก็ยืนแล่ ยืนยกขึ้นยืนออกมาแต่เห็นผู้หญิงคนเดียว
นี่ตามคนที่เห็นเหตุการณ์ทีนี้ถามว่าแล้วคนที่อยู่ในรถไปไหน
ชื่อนางสาวนวลแพร่สุขศรีเมืองอายุสามสิบสี่ปี
มาพบกับตำรวจแล้วนะคะแม่ตอนมาเนี่ยอาการคล้ายคนเมาสุราซะด้วยยอมรับว่าตัวเองเนี่ยมาในรถคันนี้
มีการไปดื่มกินกันมาจากสถานบันเทิงในตัวเมืองกระบี่
ตำรวจบอกอะเดี๋ยวไปสอบปากคำกันต่อเลยที่สภ.
ส่วนตัวคนขับตอนนี้ยังไม่พบตัวค่ะ
ทางด้านเจ้าของอู่ซ่อมรถตรงเนี้ยคุณทรงพลสิงห์ชูค่ะ
เขาบอกอุ้ยตรงนี้มันเป็นทางโค้งเกิดอุบัติเหตุบ่อยเหลือเกิน

สัปดาห์ก่อนก็เพิ่งจะมีอุบัติเหตุรถแหกโค้งชนเสาไฟหักไปหลายต้น
ส่วนใหญ่เนี่ยคนขับชอบขับเร็วแล้วก็เมาสุราด้วย
ก็อยากจะขอนะคะวอนหน่วยงานที่รับผิดชอบให้มาหน่อยมาทำอะไร
ติดตั้งราวเหล็กกันชนแล้วก็พวกสัญญาณไฟเนี่ยให้มันเตือนให้เขารู้
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุเกิดซ้ำเพราะชาวบ้านที่อยู่แถวนี้
เขาบอกว่าไม่รู้จริงวันดีคืนดีเมื่อไหร่รถจะพุ่งเข้าบ้านฉัน
แต่คนขับรถก็มารับผิดชอบด้วยแล้วกันเนอะไม่ใช่ว่าหนีไปแบบนี้นะฮะ